ทุเรียนยักษ์ อืมยักษ์ขนาดไหนเอาไปดูค่ะ
มันใหญ่มากค่ะต้อง ใช้ขวานจามนะคะ เอาขวานจามมาเลย
วับเขาให้ ลง วับเขาให้ ว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าว ไม่พอดีเลี้ยงที่ว่ามันเลือกไม่ที่ถูกตัดไปสักสามสิบ โอ้ my god โอ้ my.
กินแล้วครับ คุณชนะ ดิฉันหมายถึงว่ามันกินแต่แบบมันดูน่ากินเนาะ
แต่มันใหญ่ ภูมันใหญ่เนื้อมันเหลืองอะค่ะ

อะไรนะ กินกินได้เลยใช่ไหมคะ?
กินได้เลยเขาบอกว่าทานได้แล้ว
นิ่มกำลังดีกรอบนอกนุ่มใน
แต่อย่างนี้บางคนเขาก็เอาไปทอดก็ได้
เป็นทุเรียนทอดก็ว่าไปถ้าบางส่วนที่มันยังแบบว่า

แต่ถ้ามันสุกแล้วกินเลยครับ
แล้วเขาน่ะชั่งให้ดูเลย อ่า
พิสูจน์เลยเพราะบางคนเห็นในคลิปแล้วไม่เชื่อสิบโลจริงป่ะ ชัด ๆไม่ โกงไม่ ไม่จกตา อ่า และถาม นี่ไง โอ้โห สิบโล กว่าๆด้วย ของจริง โอ้
หน่อยปอกออกมาแล้ว ใหญ่แต่เปลือกหรือเปล่า ไม่ใช่ข้างในติดเดียวนะ จริงค่ะ
ฮาร์ฟครับเขาบอกว่าครึ่งครึ่ง เปลือกสักห้ากิโลกรัมความหนักของเนื้อก็ประมาณสักห้ากิโลกรัมรวมแล้วก็สิบกิโลกรัมพอดีเป๊ะ เอางี้ละกันเขาบอกว่าไอ้สิบกิโลกรัมเนี่ยนะ เบาะ ยังมีใหญ่กว่านี้ เหรอ อุ้ยว่าไป
ว่าในพื้นที่ชุมพรเนี่ยนะ มีพื้นที่ที่ปลูก

กรรม อุ้ยทำไมยิ่งใหญ่ขนาดนั้นเนาะ
ไม่กล้ากินหรอกเนื้อมันใหญ่เกิน
เป็นของหายากน่าเก็บไว้เนอะ
แต่ว่าก็พูดถึงความอร่อยของทุเรียนที่หลายคนก็อดใจไม่ได้นะ